ยาเสพติดบิ๊กล็อตที่ผมจะอ่านต่อไปนี้นะ
ถ้าสกัดไว้ไม่ได้วันนี้นะ
สงกรานได้แพร่กระจายกันแน่

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจู่โจมจับกุมนายองอาจ
หลังจากสืบทราบว่าจะลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนอำเภอเชียงแสนไปยังอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ

แม่เห็นปั๊บห้าทุ่มรู้เลย
มีนาคม เป็นรถยนต์เป้าหมายครับขับอยู่บนถนนสายบายพาสเชียงแสนเชียงราย
จึงติดตามไปจนถึงสี่แยกแม่ข้าวต้มครับถนนเวียงบุรพาตำบลนางอำเภอเมืองเชียงรายครับ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายองค์อาจครับขออภัยครับ
ในอำนาจขออภัยในอำนาจแล้วก็พร้อมของกลางยาบ้านะสองล้านเจ็ดแสนเม็ดซ่อนอยู่ในรถ
ส่วนอีกเครือข่ายหนึ่งตำรวจสืบทราบว่านายวัฒนามีพฤติการนำยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเลย
ส่งให้กับผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคกลาง นะครับต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ตำรวจติดตามรถกระบะนิสสันสีขาวจอดอยู่หน้าธนาคารที่หนองหานอุดรธา
นีแสดงตัวเข้าตรวจค้นพบคีตามีน

สีเขียวรวมหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ แล้วก็
จับกลุ่มคนในแก๊งได้อีกสี่คนที่ปั๊มน้ำมัน
อกจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนทราบว่า
นายสนทยาซึ่งเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติด
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดเชียงราย
จะไปส่งให้ลูกค้าที่ในจังหวัดทางภาคกลาง

มีนาคมตำรวจตรวจสอบบริษัทขนส่งพบว่า
มีพัสดุสำแดงว่าเป็นน้ำผลไม้สิบห้ากล่อง
ผู้รับชื่อเปี๊ยกอยู่ปลายทางชื่อเปี๊ยก
ถูกส่งมาจากเชียงรายคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจเชื่อว่าเป็นยาเสพติดแน่ๆจึงไปตามอยู่ที่ปลายทาง
ไปพบกับนายสุริยานะครับ
ก็บอกว่าในเปี๊ยกเนี่ยเป็นญาติตายไปนานแล้วอ้าว
เป็นญาติเสียชีวิตไปนานแล้วครับ
ก็เลยนำรูปถ่ายนายสนทยาให้ดู
นายสุริยายืนยันว่านายสนทยาเนี่ยเป็นญาตินะครับ
น่าจะเป็นคนที่ใช้ชื่อในเปี๊ยกเนี่ยสั่งของ
พอเปิดกล่องพัสดุดูเป็นคีตามีน
คุณผู้ชมฮะน้ำหนักรวมสามร้อยกิโลกรัม
ต่อมาตำรวจขยายผลครับผู้ต้องหาได้สองคน

หลังจากมีการเอายาบ้าเนี่ยนะครับ
บรรจุใส่กล่องน้ำผลไม้
แล้วก็ตบตาใช้บริษัทขนส่งส่งปลายทางอยู่ที่
อำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลกครับ
ใกล้แล้วใกล้เทศกาลใหญ่ไอ้พวกนี้ทำงานแล้วครับ